เอาไปดูอีกเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นที่พัทธลุงนะฮะ
ก็จะบอกว่าเป็นรักสามเศร้าก็คงจะไม่ใช่เสียทีเดียวนะฮะ
มันเป็นเรื่องของอดีตสามีที่เลิกลากับภรรยาไปแล้ว
ภรรยานี่เขาก็ไปแต่งงานใหม่แล้วเพิ่งแต่งงานมีสามีใหม่ได้สักสิบเอ็ดวัน
ปรากฏว่า สามีเก่าเนี่ยตามมาง้อฮะ พอเขาไม่คืนดีด้วยเพราะว่าเขาเพิ่งแต่งงาน

สามีใหม่เนี่ยเสียชีวิตนะครับอดีตภรรยาบาดเจ็บ
แล้วเขาเพิ่งแต่งงานกันได้สิบเอ็ดวันเท่านั้นนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้านสายบ้านสายโกบ
วัดล้อตำบลชมวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
นายสารวุฒิศรีนุ่นอายุสี่สิบเสียชีวิตนะครับ
ส่วนนางรัตนาคงหนูอายุสามสิบสองปีบาดเจ็บ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคือนายเกรียงไกรคดชพันธ์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นอดีตสามีของนางรัตนา
ก่อนหน้านี้นายเกรียงไกรกับนางรัตนา แต่งงานอยู่กินกัน
มีลูกสองคนอายุเจ็ดขวบกับสี่ขวบ
แต่เมื่อห้าหกเดือนก่อนเนี่ยนางรัตนาขอเลิกกับนายเกรียงไกร
บอกว่านายเกรียงไกร ไม่ช่วยทำมาหากิน ก็เลิกลากันไป
ฝ่ายชายก็พยายามตามง้อตลอดแต่ไม่เป็นผล
จนเมื่อสิบหกพฤษภาคมนางรัตนาตัดสินใจแต่งงานใหม่
กับนายสารวุฒิผู้ตาย แล้วเมื่อคืนนี้
นายเกรียงไกรผู้ต้องหาก็ตามมาของ้ออีก นะ ค่ะ
ทีนี้ก็ง้อไม่สำเร็จเหมือนเดิมก็เลยตามมายิงเขา
จนบาดเจ็บกับเสียชีวิต ส่วนนายสารวุฒิที่เสียชีวิต
ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดล้อนะฮะ
ซึ่งทางพ่อของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกชายนี่ก็เป็นพ่อม่ายนะ
เลิกรากับภรรยาไปสองปีกว่าแล้วแล้วก็มาเจอนางรัตนาก็รักใคร่ชอบพอกัน
นางรัตนาก็เป็นแม่ม่ายเหมือนกันแต่งงานกันเมื่อสิบหกพฤษภาคม
แต่งงานจัดงานให้ลูกชายเนี่ยได้สิบเอ็ดวันนะครับ
ก่อนจะแต่งงานก็ได้รับการยืนยันจากทางผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะ
รวมทั้งผู้ใหญ่ ฝ่ายสามีเก่าที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นผู้ต้องหาด้วย
ว่าไม่มีปัญหาอะไร ยืนยันว่าเขาเลิกกันเรียบร้อยแต่งได้
ผู้ใหญ่ทั้งสามฝ่ายเนี่ยยังคุยยังตกลงกันเรียบร้อยแล้วเลย
ก่อนจะให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือพ่อของนายสารวุฒิที่เสียชีวิตบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนนะฮะ
แต่ตอนนั้นคิดว่าเป็นเสียงประทัด
พอออกไปดูก็เห็นลูกสะพ้ายที่นั่งอยู่ในรถกวักมือเรียก
ตนได้ยิงไง ก็ได้ยินเสียงปืนนะได้ยิน ปั้งปั้งอยู่แบบนั้นนะ
ถึงกับพวกมันพวกอาบน้ำอยู่แต่ผมก็เข้าใจว่าเออ
ก็จุดก็จุดได้ลูกตัดที่อะไรแบบนั้นเนี่ย
พวกไม่ ไม่ติดใจเลยอ่าพวกออกไป หลูพายอะไร
มันวักมือไปตั้งไอ้ตีจงเกลียวนะเกลียวที่ว่าตุก ตุกตุกตีแตกนะ
เดียกมันเดียกเดียกตึงกับ ตึงกับผมยังไม่รู้ว่าเคยเหลา
รถลูกใจผมผมจำไปได้ กับผมวิ่งก็ไม่ได้เรียน พอวิ่งไอ้นู้นก็มันวิ่งไม่ได้เพราะเมียก็โกรธมาอยู่วันนี้นะ
พลัดอยู่บนตักเลย ถึงกับผมไปถึงงาน
มันไม่สิ้นมันสิ้นแล้วแหละพอถึงนั้น เหลือเต็มตักเต็มตัวเม็ด
ก็นึกทันทีนะ นึกว่าคนนี้นะ
พอรู้พอ รู้ว่ามันนั้น คุณเป็นอันตภัณฑ์
มอบตัวก็ดีนะเพราะว่าปัญ
ถ้ามาหมอบตัวเลยก็ไม่ใช่คิดทำร้ายเลยนี่
ส่วนปืนที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุนะครับ
พ่อของผู้ตายให้ข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขโมยปืนมาจากบ้านของน้าชายนะฮะน้าชายเนี่ยเป็นอดีตตำรวจนะครับ
มีบ้านอยู่หลังโรงพักในพื้นที่
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ยังมีรอยเลือดหลงเหลืออยู่นะครับ
ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ตอนเกิดเหตุก็กำลังเดินอยู่แถวนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
หันไปดูเนี่ยนะยังเห็นผู้ต้องหาถือปืนอยู่ข้างรถกระบะของผู้เจ็บกับผู้ตาย
แล้วยังหันมาหาเธอบอกว่าอย่าเข้ามานะมีปืน
นัดก็วิ่งมา ก็มากลางทาง ซ้อนอีกสี่ห้านัด ก็จุลมุนวุ่นวายอยู่กับ กับคู่คู่อริก็อยู่ อืม เขาพูดว่ายังไงบ้าง เขาพูดว่า เมียเขา เขาไม่ไม่ให้เขายิงให้ตาย เขาก็บอกว่าอย่าเข้ามานะถือปืนอยู่จะยิง
ก็เลยวิ่งเข้าไปบ้านหลังนู้น
ที่ตำรวจจะไปตรวจจุดเกิดเหตุนะครับ

ผู้ต้องหาไปหาอดีตภรรยากับนายสารวุฒิสามีใหม่ที่บ้านฝ่ายหญิง
ไม่เจอนะฮะโมโหก็เลยใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าสองนัด
หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ระหว่างทางไปเจอนางรัตนาอดีตภรรยานั่งรถกระบะมากับสามีใหม่
ก็เลยจอดรถขวางรถกระบะของเขาไว้
แล้วก็ลงจากรถจักรยานยนต์ของตัวเองไปเรียกนางรัตนาให้ลงมาคุยกัน
นางรัตนาไม่ยอมเปิดประตูรถลงมานะครับ
ก็เลยใช้ปืนยิงเข้าไปที่หน้ารถเนี่ยสองนัดนะฮะ
ก่อนจะเดินไปที่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ

ด้ามปืนทุบกระจกรถจนแตก
แล้วก็กระหน่ำยิงจากทางด้านนี้ยิงไปถึงนายสารวุฒิที่อยู่ที่นั่งคนขับ
อดีตภรรยา ก็พยายามใช้มือปัดป้อง
ก็เลยถูกยิงเข้าที่มือไปด้วยจนบาดเจ็บ
ส่วนนายสารวุฒิสามีใหม่เนี่ยเสียชีวิตอยู่คาเบาะที่นั่งคนขับนะครับ ค่ะ
ทีนี้ตัวคนเจ็บนางรัตนาอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ผ่าตัดเมื่อช่วงเช้านี้เองค่ะ
เธอเองยังอยู่ในอาการหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็บอกแค่สั้นว่าตอนเกิดเหตุเธอบอกสามีใหม่ไปแล้ว
ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาขวางคืออดีตสามี

แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ทำไม่ได้ขับรถฝ่าไป
เธอก็ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงทุบกระจก
ทีมข่าวก็เลยถามแม่ของนางรัตนานะคะ
คุยกันผ่านทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าก่อนที่อดีตลูกเขยจะไปก่อเหตุเนี่ยนะ
เขาก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าไปสองนัดด้วยค่ะ
ตอนนั้นเห็นว่าอดีตลูกเขยคนก่อเหตุเหมือนจะเมาด้วยค่ะ
เมาฉันอยู่ในบ้านเพื่อนอยู่ในบ้านลูก

แม่ก็ตู้ไปโบกนี่ไว้หลังตัว เราไม่มีตัวละจับลูกเล่น โทรไปไม่ทันใช่ไหมคะ
ก็เลยโทรไปไม่ทัน แต่จริงๆเราตั้งใจจะโทรไปเตือนอยู่แล้ว โทรไปไม่ทัน ตั้งใจตั้งใจแล้ว
ไม่เลยลูกไม่เออมันว่ามีแล้วป้อมจะว่าอะไร
เนี่ยไปยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ที่บ้านมาแล้วรอบนึงอะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุนี้นะคะจากการสอบถามจากทีมข่าวของเรานะคะ
ก็ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าตัวนายสารวุฒิผู้ตายเป็นคนที่เพื่อนบ้านรักนะคะ
เพราะว่าเป็นคนพูดน้อยแต่ขยันก็มีอาชีพกรีดยางในสวนยางพารา
สวนยางนี้สิบเจ็ดไร่พอว่างก็ไปรับเหมาทำงานฝ้าเพดาน
เดินสายไฟตามบ้านคือเป็นคนขยันนะคะหลังแต่งงาน
ก็ได้มีการนำสินสอดไปซื้อโคมาเลี้ยงกันสองตัว
ก็ตั้งหน้าตั้งตากันทำมาหากินพ่อผู้ตายให้ข้อมูลว่า
ปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุที่บอกว่าเป็นปืนของน้าชายอะนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวของเราก็เลยไปถามเรื่องนี้ค่ะ
ตกลงแล้วปืนเนี่ยเป็นของใครเป็นปืนอะไรกันแน่ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ไปที่สพควนขนุน ก็ทำให้รู้ว่ามีการแจ้งความเรื่องปืนหายจริง
เป็นปืนเก้ามิลลิเมตรและสิบเอ็ดมิลลิเมตรค่ะคนแจ้งเป็นอดีต
ราชการตำรวจประจำศาลจังหวัดเกษียณไปสองปีแล้วคุณระวีการก็เลยถาม
ติดต่อกับอดีตในตำรวจคนนี้ได้เขาบอกว่าปืนของเขาหายไปจริง
ครับแล้วก็ส่งภาพที่บ้านนะคะมาให้ดูว่าเนี่ยบ้านถูกงัด
ถูกรื้อบ้านพังเลยช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ได้มีการแจ้งความเอาไว้แล้วว่าบ้านถูกงัดแล้วก็ปืนหายไป
นี่นะคะตามภาพนี้ ตำรวจสพควนขนุนก็ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บ ดี เอ็น เอ ในบ้าน
สอบปากคำคนแถวแถวบ้านสามคน ก็ตำรวจบอกว่าสงสัยสามคนนี้
ก็เลยสอบปากคำสามคนนี้ด้วยหนึ่งในนั้นก็คือนายเกรียงไกรหลานชาย
นะคะขณะที่สอบปากคำหลานชายยังคงยืนยันว่า
ไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการขโมยปืน
แต่ว่าตอนนี้ก็คือรอแค่ผล ดี เอ็น เอ นะคะว่าตกลงใครเป็นคนเข้าไปขโมยปืน
หลานชายที่ก่อเหตุเมื่อวานก็ยังสงสัยว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนชนิดเดียวกันกับปืนที่หายไปหรือเปล่า
หลานชายเขาบอกแบบนี้ค่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็น
ก็ยอมรับว่าหลานชายเนี่ยเขาติดเหล้าเมายาจริงเกเรด้วย
อยากจะให้มอบตัวแบบลูกผู้ชายนะคะ อืมคือในเกรียงไกรวันที่อ่า
ปืนเขาหายเนี่ยเขาปฏิเสธ ซึ่งตอนนี้ผลตรวจดีเอนเอยังไม่ออก เขาปฏิเสธค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อวานนี้ที่นายเกรียงไกรผู้ต้องหาไปก่อเหตุยิงเขาเนี่ย
ใช้ปืนที่ขโมยมาหรือเปล่า เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นปืนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
แต่ว่ายิงนะยิงแน่แหละ อืมตำรวจก็เลยบอกว่าตำรวจไปค้นที่บ้านพักของคนก่อเหตุนะคะ
ครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรก็กระจายกำลังออกติดตามตัวคนก่อเหตุในทุกจุดนะคะ
คาดว่าน่าจะหลบหนีกบดานอยู่ตอนนี้รอสารอนุมัติออกหมายจับคนก่อเหตุนะคะ
ก็รวบรวมหลักฐานให้แน่นที่สุดเพื่อออกหมายจับให้ได้นะคะ
มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ทุกข์หนักกว่าเดิมนะอืม
แทนที่ว่าเออเลิกกันอะไรกันมันก็ทุกข์มันก็เศร้าแหละ
แต่ทีนี้กลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายเลย นะ ใช่ค่ะ